และเริ่มกันที่ความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดลุยศึก Kings Cup ที่ไทยรัฐทีวีจะทำการถ่ายทอดสดครบทั้ง สี่ นัดนะครับ
วันนี้นักเตะทีมชุดนี้ครับได้ลงฝึกซ้อมร่วมกันเป็นครั้งแรกครับ
นักเตะทีมชาติไทยนะครับชุดลุยศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบสี่ ในวันที่ สาม และ ห้า มิถุนายนนี้นะครับ
ลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานก็นำทีมมาโดยธีรทรบุญมาทันกัปตันทีมเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินและ

แดงดาสามนักเตะจากเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
พร้อมกับนักเตะหน้าใหม่อย่างบดินภาลาและสุพรรณทองสงฆ์
โดยการฝึกซ้อมก็เน้นไปที่การทบทวนรูปแบบการเล่นที่ผ่านมา
เพื่อให้ทุกคนนั้นชินกับระบบการเล่นทั้งหมดที่ผ่านมา

หลังจากที่นรบดินทร์วีรวัฒโนดมเกิดขาพลิกแต่ก็สามารถกลับมาฝึกซ้อมต่อได้ครับ
วันนี้ทางด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
รวมถึงนายวิทยาเล่าหกุลประธานฝ่ายพัฒนาเทคนิค
ก็ได้เดินทางมาชมการฝึกซ้อมด้วย
หลังการฝึกซ้อมครับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ว่าการฝึกซ้อมครั้งแรกนั้นก็เต็มไปด้วยความราบรื่นแล้วก็มีความสุขดีนะครับ
และในวันต่อไปก็จะเน้นไปที่การทบทวนแท็กติก
โดยล่าสุดนะครับสตาร์ฟโค้ชได้วีดีโอเทปของคู่
โดยนอกเหนือจากการฝึกซ้อมแล้วนะครับวันนี้เนี่ยก็วันที่ สามสิบ พฤษภาคม
ยังเป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบสี่ ปีของสารัชอยู่เย็น
ซึ่งตามระเบียบเจ้าตัวก็โดนเพื่อนร่วมทีมแกล้งอย่างเต็มที่อย่างที่เห็นนะครับ
จอแดนพบกับสหรัฐอารับเอมิเรตนะครับส่วนทีมชาติไทยพบกับซีเรีย
ผู้ชนะจะไปตัดสินแชมป์ในวันที่ ห้า มิถุนายนไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดทั้ง สี่ นัด